ที่ฉันแจ้งสถานที่ก็คือตำบลแหลมทองอำเภอน้องบุญบ้าง
จังหวัดนครราชศรีมามันเกิดอะไรขึ้น
มันมีร่องน้ำคุณผู้ชม ขึ้นมา
มีน้ำผุดขึ้นมาชาวบ้านเขาก็เชื่อแหละค่ะว่านี่คือน้ำอมฤตศักดิ์สิทธิ์ค่ะ

กลายเป็นภาพนี้ไปเอาน้ำมาลูบหน้าตักน้ำเอามากินมาดื่ม
แล้วก็ใส่ถุงกลับบ้านค่ะ ใส่ถุงกลับบ้าน
โอ้โหเนี่ยพนมมือแบบนี้ด้วยนะคะนี่เป็นความเชื่อ
คุณยายปันหลวงพินิษฐ์อายุเจ็ดสิบสองปีเป็นคนแรกที่มาพบร่องน้ำผุดเนี่ย
เล่าบอกว่า วันวาเลนไทยไม่เกี่ยวกันหรอก
แค่จะปักหมุดเฉยว่าสิบสี่กุมภาพันธ์ที่ผ่านมา คุณยายเนี่ยเข้าไปหาไม้เพื่อทำฟืน
ตอนนั้นเนี่ยรู้สึกหิวน้ำหิวกระหาย อยากกินน้ำมาก ค่ะ
ก็เลยตั้งจิตอธิษฐานบอกว่าขอให้พบพบบ่อน้ำเอ้า
สักพักหนึ่งพบบ่อน้ำตามแรงอธิษฐาน
ก็เลยเชื่อว่านี่แหละเป็นน้ำอมริตศักดิ์สิทธิ์
คุณยายปันเล่าต่อบอกว่าหลังจากที่ชาวบ้านเขาทราบเรื่องคุณคะ
แห่กันมาเลยค่ะมาตักน้ำไปอาบไปดื่มไปกิน
แล้วชาวบ้านบอกว่าเดี๋ยวจะช่วยกันนะช่วยก่อสร้างสร้างที่อยู่ให้กับเจ้าที่เจ้าทางที่ดูแลผืนป่าแห่งนี้
เพราะมีคนทรงมาบอกกับชาวบ้านบอกว่าเจ้าที่ยังไม่มีที่อยู่
ก็เดี๋ยวจะสร้างให้เป็นหลักเป็นแหล่งนะคะ
อีกหนึ่งคนผู้ใหญ่บ้านหมู่สาม นางละมุนตุ้มแก้วบอกว่าหลังจากที่ทราบเรื่องเนี่ย
แน่นอนนะคะว่าเป็นผู้ใหญ่บ้านก็ต้องดูแลลูกบ้าน
ประสานไปยังหน่วยงานที่เกี่ยวข้องช่วยมาตรวจสอบหน่อยได้ไหม
ตัวอย่างน้ำดื่มเก็บไปดูหน่อยได้ไหมว่ามันมีพิษอะไรหรือเปล่า
เพราะกลัวว่าเดี๋ยวชาวบ้านที่เชื่อเรื่องของความศักดิ์สิทธิ์
อันนี้เราก็ว่าไม่ได้แต่ถ้าเกิดว่าไปอาบไปกินไปดื่ม
แล้วมันมีพิษขึ้นมาเดี๋ยวจะได้รับอันตรายเอานะคะ
ตามความเชื่อของชาวบ้านเขาก็จะเห็นแสงไฟแสงอะไรกัน
แต่ตอนเช้าก็ไปดูก็เป็นน้ำผุดปกติธรรมดา
ก็แจ้งทางเทศบาลหมอออกมาดูพื้นที่
อนามัย น้องแรดนะคะก็ออกมาลงพื้นที่
แล้วก็ทางเทศบาลแหลมทองก็นำน้ำเอาไปตรวจ
คุณผู้ชมค่ะนี่ไม่ใช่บ่อน้ำผุดธรรมดานะคะ
เพราะอะไรเพราะชาวบ้านเขามีความเชื่อว่าเป็นบ่อน้ำศักดิ์สิทธิ์ให้โชคให้ลาบ
สิ่งที่เป็นหลักฐานสนับสนุนความเชื่อของชาวบ้านคือ คือ
ชาวบ้านตำบลแหลมทองแห่งเนี้ยไม่เชื่อก็ต้องเชื่อแล้วค่ะ
เคยถูกลอตเตอรี่รางวัลที่หนึ่งติดติดกันมาแล้วสามรายด้วยจ้า

รางวัลที่หนึ่งด้วยนะจ๊ะไม่ใช่รางวัลเลขท้ายสองตัวนะ
เขาก็เลยยิ่งเชื่อเข้าไปใหญ่ไง

ถ้าเป็นเรื่องของทางวิทยาศาสตร์นะเพราะว่าต้องเอาไปกินเอาไปดื่มอะไรกันเนี่ยนะคะ
ส่วนเรื่องความเชื่อก็แล้วแต่แล้วแต่ศรัทธาแล้วกันนะคะ